มีอุบัติเหตุบนท้องถนนมาเตือนนะคะ
สำหรับเดือนนี้มีวันหยุดยาวอยู่หลายช่วง

มีรถตู้คันหนึ่งค่ะพานักท่องเที่ยวจากสมุทรปราการ

ปรากฏว่านี่ค่ะเสียหลักพุ่งตกลงไปข้างทางแบบนี้
แล้วเหตุการณ์นี้นะคะทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บแปดคน

พร้อมด้วยกู้ภัยได้รับแจ้งก็ไปตรวจสอบนะคะ
นี่ค่ะช่วงวินาทีที่พยายามช่วยเหลือ
ผู้โดยสารที่มากับรถตู้คันนี้นะคะ
รถตู้หมายเลขทะเบียนฮอนกฮูกบใบไม้สามสามห้าเจ็ดกรุงเทพค่ะ
สภาพก็อย่างที่เห็นคือพุ่งตกลงไปข้างทาง

เดี๋ยวไปฟังเสียงผู้โดยสารที่อยู่ที่รถคันนี้กันหน่อยค่ะ
นี่ค่ะคือคนที่เขาเห็นเหตุการณ์
เขาอยู่ในรถอีกคันแล้วมาพร้อมกัน
แล้วก็เห็นจังหวะที่เกิดเหตุพอดี

รถตู้คันนี้มาจากสมุทรปราการ

เมื่อคืนไปพักที่ดอยอ่างขาง

พอมาถึงช่วงกิโลเมตรที่ สิบสี่

ว่าคนขับคงไม่ชำนาญเส้นทาง
สภาพรถอาจจะไม่สมบูรณ์ด้วยนะคะ

รถก็ไม่ค่อยเยอะมีหมอกลงด้วยค่ะ
คนเจ็บก็ส่งโรงพยาบาลมหาราช

เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบอย่างละเอียดเพิ่มเติมค่ะ
คือโชคดีจุดที่พุ่งเข้าไปมันเป็นจุด

ค่ะ คือถ้าเป็นจุดลงเหวนี่โอ้โห
ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะฮะท่านผู้ชมครับ